ที่จังหวัดอ่างทองไปชวนชิมก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะสุดยอด

เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูซูซ่า

หมูซูซ่าก็คือหมูน้ำตกนี่แหละฮะ

มันอาจจะดังก็ได้ค่ะ

นี่ดูดิน่ากินน่าทาน

ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวน้อยหมูน้ำตก
น่องไก่ตีนไก่ตุ๋นยาจีน
ตั้งอยู่ที่บริเวณด้านข้างเทศบาล
ตะบนป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะจ๊ะ
นี่ครับเจ้าของร้านก็คือนางสมใจอ่อนละม่อม
อายุห้าสิบเจ็ดปีเธอเล่าว่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
กับคุณสามีนะได้สูตรมาจากก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสวรี
เฮ้ย ทีเด็ดเลยนะ
สมัยผมวัยรุ่นก็จะเรียกจะเรียกว่าเฮ้ยเตี๋ยวเรือเสาลี

สูตรเด็ดมัดใจลูกค้าของทางร้านคือการใช้เครื่องเทศยาจีน
ในการตุ๋นขาไก่น่องไก่และสันคอหมู

เพื่อให้มีรสชาติที่มันนุ่มลิ้นละมุนละลายในปาก

ร้านไหนเขาใช้เตาฟืนแล้วก็มันจะมีกลิ่นพวกนี้ออกมาด้วยนะครับ
แล้วเขายังมีก๋วยเตี๋ยวหมูสดแล้วก็ตับสด
ของสดของใหม่ทั้งนั้นที่เขานำมาใช้นะฮะ

เริ่มต้นที่ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท

แวะเวียนไปทานรับรองติดใจ
ร้านเนี่ยเปิดในช่วงเวลาแปดโมงครึ่ง

อยากกินตีนไก่